เราก็ไปเที่ยวสงกรานกันอย่างต่อเนื่องเลย
หลายพื้นที่หลายจังหวัดจัดกิจกรรมกันคึกคักสนุกสนานนะคะ

พ่อเมืองอย่างผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย

ต้องใส่เสื้อลายดอกแล้วก็แต่งชุดไทยกันด้วยนะ

โอ้โหชุ่มฉ่ำกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ
ใส่ชุดไทยเสื้อลายดอกกันมาแบบนี้ก็แสดงว่า

ผู้ว่านำขบวนเลยค่ะ
แน่นอนล่ะค่ะกับงานสงกรานเมืองสุโขทัย
งานสงกรานเสื้อลายดอกถนนข้าวตอกสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ก็อย่างที่เห็นว่ามีขบวนท่านผู้ว่าราชการ
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในสุโขทัยมาระเดิมความชุ่มฉ่ำกันก่อน
ที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกานี่แหละค่ะ
เป็นการเปล่าประกาศว่าสงกรานปีนี้สุโขทัยพร้อมแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหนี่เขาปิดถนนในตลาดเล่นน้ำสงกรานกันเลยทีเดียว
ยิ่งใหญ่มาก อลังการงานสร้างนะ
ส่วนกิจกรรมของงานนี้ก็มีการละเล่นพื้นเมืองต่าง
ตามมาด้วยงานมหาสงกรานกรุงสุโขทัยร้อยดวงใจ
ส่งน้ำพระอัจนะที่วัดศรีชุมให้เป็นสิริมงคล
แล้วก็ปิดท้ายด้วยงานประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮง
ส่งน้ำเจ้าหมื่นดังนะคะ
ใครที่กำลังคิดว่าเอ๊ะสงกรานนี้เที่ยวไหนดี
เชิญชวนเลยนะท่านผู้ว่าเชิญชวนมาเองว่าสุโขทัยนี่แหละค่ะ
จัดงานกันมาแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายน
ยาวไปจนถึงสิบเก้าเมษายนเลยนะคะ
ไปเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมใส่เสื้อลายดอกหรือชุดไทยไปร่วมงานด้วยนะจ๊ะ

ใครไปก็ไปช่วยกันอนุรักษ์สืบสารเล่นสงกรานอย่างแบบว่าสืบสารประเพณีเขาบอกสงกรานนะ
ไม่ใช่สงครามไม่ต้องรุนแรงกันก็ได้ และที่สงสงกรานที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเขาใช้ให้ใส่ลายดอก สงกราน ให้ใส่ลายดอก ชุดไทยก็ได้
ต้องใช้ลายดอกแต่ว่ารักที่อยากจะบอกให้ใช้ไลน์นะจ๊ะ
เป็นอะไร ลุก

ขอบคุณพอแล้ว